ซึ่งที่บ้านศรีเสาเทเวศของพลเอกเปรมเนี่ยนะคะ
ก็ได้มีการจัดเต็นต์ไว้อะไรไว้ด้วยนะคะ

แล้วก็จะมีสมุดลงนามไว้อะไร
เพื่อให้ประชาชนสามารถเดินทางไปเขียนลงนามไว้อาลัยได้
ประชาชนก็เดินทางกันไปไม่ขาดสายเลยนะคะ
ซึ่งเต็นต์ที่ว่านี้ค่ะก็จัดอยู่ที่อย่างที่บอก
หน้าบ้านศรีเสาเทเวศของพลเอกเปรมตินสุรานนท์
ก็จะเป็นเต็นต์ประดับด้วยผ้าแพร่สีขาวดำ

แล้วก็มีสมุดเขียนลงนามแสดงความอาลัย

ซึ่งก็มีประชาชนทยอยมาเขียนลงนามแสดงความอาลัย

พลโทอินทรศิลปาจารย์บุคคลที่เคยใกล้ชิดกับพลเอกเปรม
ก็บอกว่าใจหายนะกับการจากไปในครั้งนี้
แล้วก็ได้เล่าถึงย้อนกลับไปในสมัย
มีโอกาสใกล้ชิดกับพลเอกเปรม
พลโทอินทรบอกว่าสัมผัสได้ถึงความเป็นกันเอง

ทุกครั้งที่ได้เจอพลเอกเปรม
ก็จะมีคำสอนแล้วก็โอวาสให้กับผู้ที่มาเข้าพบ
ด้านนางธัญญาธีรวงศกรประชาชนที่มาเขียนแสดงความอาลัยนะคะ

อยากจะขอยึดแนวทางการปฏิบัติงานของพลเอกเปรมที่ทำเอาไว้ ตั้งแต่จบจนบั้นปลายชีวิต ตั้งแต่ต้นจนถึงจบจนบั้นปลายชีวิต ที่มีทั้งคุณงามความดีแล้วก็ความซื่อสัตย์สุจริตเอา
มาใช้ปฏิบัติและสอนลูกหลานในรุ่นต่อไปค่ะ ขอให้ทุกคนเป็นคนดี เป็นคนดีของสังคม เป็นคนดีของประเทศชาติ เออ เนี่ยเราก็จำอันนี้แหละ ขอแสดงความอาลัยกับท่านและขอให้ท่านไปดีมีความสุข
สัตย์ทำงานเพื่อประเทศชาติ สำหรับใครที่อยากเดินทางไปลงนามร่วมแสดงความอาลัยต่อพลเอกเปรมนะคะ
สามารถเดินทางไปลงนามแสดงความอาลัยได้
ที่หน้าบ้านสี่เสาเทเวศจนถึงสองมิถุนายนนี้ค่ะ